ท่าน สื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามข่าวของคุณตูนทุกท่านนะคะ
วันนี้ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ มีข่าวที่จะได้แจ้งกับผู้ที่มีความห่วงใยคุณตูนนะคะ
เนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม เราได้รับแจ้งจากคุณตูนนะคะ
ว่าคุณตูนมีอาการปวดหลัง ค่อนข้างเยอะนะคะ หลังตรงกลางด้านบนนะคะ
ตรงตรงบริเวณคอด้านหลังนะคะ แล้วก็ร้าวมาที่แขนด้านซ้าย มีอาการชาค่ะ
แล้วก็มีอาการที่นิ้วทั้งห้านิ้วนะคะ มีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยค่ะ
ซึ่งคุณตูนตอนนั้นได้ไปพักผ่อนที่ภูเก็ตอยู่นะคะ แล้วก็มีอาการขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะ
เมื่อประมาณก่อนวันที่ สิบสาม สักช่วงประมาณวันที่ สิบ นะคะ สิบ ธันวามีอาการค่อนข้างเยอะ
ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ทางนู้นได้ให้คุณตูนได้พักผ่อนแล้วก็ฉีดยาแก้ปวดให้
แต่เนื่องจากว่าจากการที่นอนพักอยู่ประมาณ สองสาม วันนะคะ
ก็ไม่ ยังไม่สามารถที่จะหายปวดแล้วก็ แขนซ้ายก็ยังอ่อนแรงทำให้คุณตูนนะคะ
ซึ่งเป็นคนไข้ของเราอยู่เก่าแล้วค่ะที่โรงพยาบาลขุดเกล้าเนี่ยนะคะ
ทางทีมงานและคุณตูนก็ได้ติดต่อมาว่า อาจจะต้องขอย้ายกลับมาที่กรุงเทพค่ะ
ทางโรงพยาบาลคุณเกล้าก็ได้รับตัวคุณตูนมาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม
ช่วงเวลาประมาณ บ่ายสองกว่าๆนะคะของวันที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ
ตอนนี้คุณตูนเนี่ยได้รับการพิจารณาจากแพทย์แล้วว่าเนื่องจากมีอาการปวดค่อนข้างเยอะ
ก็เลยคิดว่าจะต้องให้คุณตูนอนรักษาที่โรงพยาบาลพุทธเกล้าต่อเนื่องอยู่
ซึ่งขณะนี้คุณตูนก็ยังนอนอยู่ที่ที่เรานะคะ
ซึ่งอาการนี้คุณตูนเคยเป็นมาครั้งหนึ่งแล้ว สมัยที่วิ่งเก้าคนละเก้าเมื่อสัก ประมาณเกือบสามปีที่แล้วหลายหลายคนคงจำได้นะคะ
ที่วิ่งจากเบตงขึ้นมาที่เชียงรายนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาการเป็นไม่มากแล้วเราก็ได้ดูแลคุณตูนตั้งแต่เบตงถึงเชียงรายจนกระทั่งการวิ่งเนี่ยสำเร็จเรียบร้อย
แต่ตอนนั้นเนี่ยเมื่อช่วงใกล้ๆวันที่จะจบเนี่ยคุณตูนเริ่มมีอาการเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ได้ดูแลจนอาการหายไปแล้ว
ตอนนั้นก็พบว่ามีหมอนรองกระดูกเสื่อมเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆซึ่งก็ได้รับการรักษาตามอาการแล้วก็หายไป
แล้วก็ศัลยกรรม โรคประสาทนะคะ
ซึ่งเรามีทีมแพทย์อยู่ ทั้งทีมรวมทั้งทางด้าน
คือวิสัญญีแพทย์ของเราเนี่ยก็ได้ตั้งทีมแพทย์ดูแลคุณตูน
ให้ทุกท่านได้มีความสบายใจนะคะ
เดี๋ยวยังไงรายละเอียดท่านอาจารย์ทิพชาติผอกอง

ที่ดูแลคุณตูนคุณตูนโดยเฉพาะนะคะ
ก็เดี๋ยวเรียนเชิญให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะอาจารย์ทิพชาติ
ครับขอบคุณครับท่านรองครับก็ผมในฐานะของผู้อำนวยการกองออโต้ ช่วยสลับสลับสลับ สลับ ไม่งั้นเสียงไม่เข้า ขยับมาก็ได้ค่ะ ได้ผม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
ทั้งกายภาพบำบัด อันนี้ซึ่งผมขออนุญาตให้ความยืนยันนะฮะ
กับทุกท่านว่าทางเราเนี่ยจะพยายามรักษาดูแลคุณตูนให้ดีที่สุดนะครับ
นะฮะซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ทางด้านให้คุณอาจารย์ประวิน
ซึ่งจะเป็น อ่าทีมที่ดูแลนะคุณตูนได้ช่วย อ่า
ธิบายในรายละเอียดต่อไปนะครับผม เชิญอาจารย์ประวินครับ ครับ
ขอบขอบคุณท่านรองแล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการกองนะครับ
ผมขออนุญาตพูดในฐานะเป็นตัวแทนของทีมแพทย์ผู้ดูแลคุณตูนนะครับ
ก็ตั้งแต่มีอาการล่าสุดประมาณ สี่ วันที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็จนกระทั่งมานอนที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็หลังจากที่ได้ทำการตรวจร่างกายซักประวัตินะครับ
แล้วก็ ตรวจภาพเอ็กซเรย์แล้วก็ดู เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ
เพิ่มเติมนะครับเราก็พบว่า ปัญหาของคุณตูนนะครับ
ที่ทำให้ นิ้วมือนะครับ
ข้างซ้ายมีอาการอ่อนแรงลงนะครับจากการตรวจร่างกาย มีอาการอ่อนแรงลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ร่วมกับมีอาการชาบริเวณมือนะครับ ซึ่งจากภาพ เอ็ม อาร์ ไอ
แล้วก็พบว่ามีหมอน รองกระดูกต้นคอ ข้อที่
ซี หก ซี เจ็ด และก็ข้อที่ ซี เจ็ด ที หนึ่ง นะครับ
ก็คือมีหมอนรองกระดูกต้นคอ เบียดโดนเส้นประสาท
โดยเฉพาะบริเวณข้างซ้ายนะครับอยู่สองข้อนะครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้มือของคุณตูนเนี่ยอ่อน อ่อน อ่อนกำลังลงนะครับ
อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ผมแล้วก็ทางทีมคุณหมอศัลยกรรมโรคระบบประสาท
แล้วก็ ทางทีมคุณหมอกายภาพบำบัดนะครับ
รวมทั้งท่านรองแล้วก็ท่านผู้อำนวยการกองนะครับ
เราได้ประชุมกันนะครับแล้วก็ได้มี ความเห็นนะครับ
ให้คุณตูนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากว่าต้องรอให้ อ่า
การอักเสบของหมอนตรงนี้ลดลงเสียก่อนนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ
เราจะทำการรักษาโดยการ ให้ยาระงับการปวดลดอาการอักเสบ
แล้วก็ทำกายภาพบำบัดเป็นหลักนะครับโดยโดยที่จะติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
ทุกๆวันนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ครับ
อันนี้คือคือเป็นแผนการรักษาเบื้องต้นครับ
เอ่อคำว่าวิกฤตคงไม่ถึงขั้นวิกฤตนะคะ เพียงแต่ว่าโรคนี้จำเป็นต้องได้รับการพักนะคะ
โดยเฉพาะการขยับคอนะคะ คือถ้ายังมีกิจกรรมที่ต้องขยับต้นคอบ่อยๆนะคะ
ก็จะทำให้การอักเสบเนี่ยไม่ไม่หายไป
เส้นประสาทที่โดนกดทับขณะนี้บวมอยู่นะคะก็จะทำให้เส้นประสาทไม่ยุบบวม
ก็จะมีอาการชาแล้วก็อ่อนแรงทำให้การรักษายากขึ้นถ้าไม่มีการงดกิจกรรมค่ะ
ค่ะในเบื้องต้นเนี่ยปกติเราจะค่อยๆไปทีละขั้นตอนก่อนนะคะ
ก็คือการรักษาแบบไม่ผ่าตัดก่อนนะคะ ซึ่งขณะนี้ เราตั้งเป้าไว้ที่
การการดึงคอนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า cervical traction นะคะ
ดึงเพื่อให้มันมีสเปซไม่ไปกดทับ เส้นประสาทนะคะ
ดึงดึงขึ้นมาหลายท่านก็คงมีประสบการณ์อันนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าได้ผลดีนะคะ
เราจะเห็นผลภายในสองสัปดาห์ ซึ่งอันนี้ก็จะหลีกเลี่ยงการผ่าตัด ไปได้นะคะ
แต่ถ้าสองสัปดาห์แล้วอาการเป็น มากขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งเป็นเท่าเดิมไม่ดีขึ้นเนี่ย
อาจจะต้องมีการคุยกันนะคะเพื่อจะเข้าไป ผ่าตัดอาจจะต้องพิจารณาร่วมกับผู้ป่วยด้วยนะคะ
ในกรณีที่มีการผ่าตัดนะคะ ก็จะต้องมีระยะเวลาในการรักษาตัวอีกนานเลยใช่ไหมคะกว่าจะมาถึงไปที่ใช้ชีวิตได้เลย ใช่ค่ะ

เราคงจะต้องอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสองเดือนขึ้นไปนะคะ
คือตอนนี้เราก็ยังพยายามใช้วิธีไม่ผ่าตัดอยู่ก่อนนะคะ ถ้าโชคดีคุณตูนหายนะคะ
ภายในสองสัปดาห์เราจะเห็นแล้วค่ะว่ามันมีการตอบสนองต่อการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การพักผ่อนเช่นงดการขยับคอมากๆ
หรือการที่ไปกระแทกมากๆเนี่ย
ยังไงก็ตามไม่ว่าจะวิธีไหนเนี่ย อย่างน้อยต้องใช้เวลาสองเดือนค่ะ
ถ้าพูดถึงสมมุติว่า
ถ้าเรารักษานะครับด้วยการ
ไม่ผ่าตัดนะครับคุณตูนแล้ว
ผลการรักษาตอบสนองด้วยดีนะครับซึ่งซึ่ง
ตามที่ผมได้นำเรียนไปว่า
ขอดูระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย

อีกประมาณ สอง เดือน

อาการหมอนรองกระดูกของคุณตูนเนี่ย

แต่ว่าตอนนั้นอาการ

แต่ว่าครั้งนี้

ร่วมกับมีอาการที่อ่อนแรงเพิ่มขึ้น
จริงแล้ว ก็เกิดจากกิจกรรม อาจจะเกิดจากกิจกรรมชีวิตประจำวันนะครับ
หรือว่ากิจกรรมอะไรก็ตามที่มีการเรามีการใช้งานของกระดูกต้นคอ มีการกระแทก
ก็มีโอกาสที่จะทำให้มีอาการเพิ่มขึ้นได้ครับ
อันนี้ไม่ส่งผลกระทบกับเสียงร้องหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ของพี่ตูน เออ
เรื่องเสียงร้องอะนะคะ อาจจะมีผลกระทบบ้าง
เพราะว่าลักษณะท่าทางในการร้องเพลงอะนะคะจำเป็นจะต้องมีท่าทางเป็นบุคลิกพิเศษของนักร้องแต่ละคน
พอตอนนี้เนี่ยเราไม่อยากให้คุณตูนมีการขยับคอมากนะคะ
แม้กระทั่งอนาคตไกลๆด้วยนะคะ ที่เคยขยับเยอะๆ
คงจะทราบคุณตูนเต็มที่กับทุกคอนเสิร์ตนะ
การที่ขยับค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็อยากจะให้คุณตูนถนอมตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นสไตล์การร้องเพลงเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนไปบ้างในอนาคต
นะคะ ไม่ถึง คือ ก็คือห้ามโยกห้ามปีน ถึงขั้นนั้นไหมครับผม

แต่ว่าเราคือถ้าเกิดทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีหลังจากสองเดือนนี้แล้วเนี่ย
ก็คงค่อยๆกายภาพคุณตูน พยายามให้กลับมาเหมือนเดิมมากที่สุดนะคะ
ในอนาคตคงต้องต้องงดเพื่อถนอมไม่ให้มันกลับซ้ำอีก
นะคะ อย่างเราได้อธิบายตรงนี้ให้คนไข้ฟังแล้วคนไข้มี feedback ตอบกลับมายังไงบ้างครับ อ๋อ

คิดว่าคนไข้ยอมรับได้นะคะ แต่คุณตูนก็คือคุณตูนค่ะ
หลายท่านคงทราบนะคะคุณตูนคุณตูนอนาคตคุณตูนก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
แต่นี่เป็นหน้าที่ของแพทย์ที่จะต้องคอยดูแลคุณตูนต่อไปค่ะ
ในเรื่องของการวิ่งที่เขายังกลับสามารถวิ่งได้เหมือนเดิม
เพราะว่ามันต้องมีแรงกระแทกเวลาวิ่ง มันอาจจะไปถึงไหล่ถึงคออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ผลการรักษาของเราในช่วงสองเดือนนี้นะคะ
ถ้าทุกอย่างกลับมาปกติเนี่ย คิดว่าคุณตูนก็จะกลับมามีกิจกรรมทุกอย่างได้ตามปกตินะคะ
เช่นกันคืออ่าท่าที่เราห้ามมากๆคือการโยกคอเยอะๆนะคะ
พวกนี้ที่เราไม่อยากให้มีการบีบคอแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นไหมคะ
เด็กๆปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก้มก้มศีรษะเยอะ
ท่านี้ก็เป็นท่าที่เราไม่อยากให้ทำด้วยนะคะอะไรที่มีการ

อาทิตย์นี้ตอบสนองดีเนี่ยหลังจากสองอาทิตย์
แล้วเนี่ย งานคอนเสิร์ตเบา
ประมาณนั้นเบาๆน่าจะพอได้แต่ไม่ไม่สามารถ
โยกศีรษะได้เยอะนะคะ อาการแบบนี้สามารถรักษาหายได้ไหมครับ หรือว่ามันจะต้องเรื้อรังไปถึงอายุเยอะเลยไหม แบบขาดแขนขาด ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหมอประวินอธิบายเพิ่มเติมนะคะ
จริงส่วนหนึ่งของของโรคหมอน กระดูกต้นคอที่ไปเบียดโดนเส้นประสาทนะครับ
ก็ส่วนหนึ่งเกิดจากความเสื่อมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอายุเพิ่มขึ้นมันก็มีความเสื่อมโดยธรรมชาติ
ทุกคนมีโอกาสเป็นได้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม เท่าที่คุยกับพี่ตูนนะคะสภาพจิตใจเขาโอเคไหมคะเขาพร้อมสู้พร้อมฟังพร้อมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแน่นอนค่ะ

ตูนกำลังใจดีมากค่ะนะคะ

นะคะหลายๆท่านที่สัญญากันไว้ด้วยว่า
คุณตูนดูจะเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำ

พี่ตูนมีกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมครับเกี่ยวกับอาการป่วยครั้งนี้ครับ
กลัวว่าจะกลับมาไม่เหมือนเดิมมีบ้างนะคะนะคะ
แต่เราก็ได้อธิบายทุกอย่างแล้วค่ะว่า
โอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมก็เกือบๆแล้วยกเว้นท่าที่มันมีความ extreme มากๆเนี่ย

กังวลเรื่องเสียงร้อง กังวลเรื่อง จะเสียงร้องไม่เหมือนเดิมนะคะ
คือเรื่องเสียงร้องเนี่ยในฐานะตัวเองเป็นหมอหูคอจมูกนะคะ
ดูแลพี่ตูนมานานแล้วนะคะ
ก็บอกว่า ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะไม่ไม่มีปัญหาค่ะเรื่องเรื่องเรื่องหมายถึงว่าน้ำเสียงนะคะ
แต่ท่าทางที่เปลี่ยนไป บางอย่างอาจจะสไตล์ต้องเปลี่ยนไปนิดนึงแค่นั้นเอง

ต้องรอดูผลการรักษาประมาณสองอาทิตย์ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอบสนองดีนะครับต่อการรักษาด้วยการไม่ผ่าตัด
จนกระทั่ง ได้มีระยะเวลาพักฟื้นนะครับประมาณสองเดือน
แล้วอาการทุกอย่างดี
ขยับได้ครับ แต่ว่าอ่อนแรงลงครับ
กำกับเหยียดอ่อนแรงลงประมาณ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในฐานะทีมแพทย์อยากบอกอะไรกับแฟนๆพี่ตูนไหมครับ

จะดูแลพี่ตูนให้ดีที่สุด เท่าที่เทคโนโลยีในโลกนี้มีนะคะ ต้องใช้คำนี้นะคะ

คิดว่า ทุกอย่างเนี่ยมันไปตามขั้นตอนอยู่แล้วเรามีขั้นตอนของเราอยู่
วิธีนี้ครบสองสัปดาห์เป็นไปแบบไหนก็จะมีขั้นตอนต่อไป
ทางอาจารย์ทิพชาติซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองเนี่ย
ก็มีความมั่นใจมากนะคะว่าจะดูแลคุณตูนได้นะคะได้ดีที่สุดนะคะ
ก็ขอให้ทุกท่าน คลายกังวลไประดับหนึ่งก่อนนะคะ
คาดว่าโรคนี้หลายๆคนก็คงรู้สึกว่าเป็นโรคที่น่ากังวลทีเดียวเพราะเพราะมือชาแล้วก็ไม่มีแรงนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องที่เราเจอบ่อยๆนะคะในในเคสหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ
เมื่อการรักษาได้ผลเนี่ย ทั้งส่วนการชาและการขยับก็จะกลับมา ปกติค่ะนะคะ
ในกรณีที่ตอบสนองต่อการรักษาในเบื้องต้น สอง อาทิตย์นี้นะคะ
อันนี้ถ้ามีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วทางสื่อมวลชนยังให้ความสนใจอยู่ก็สามารถที่จะนัดเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ